กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมเกาะติดหน้าจอของข่าวเย็นไทยรัฐไว้นะคะ
สถานที่ที่เมื่อสักครู่นี้เรารายงานมีไฟปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แล้วตอนนี้ผู้สื่อข่าวกำลังลงไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงเราจะรีบรายงานด่วนทีเดียวค่ะ
แต่ว่ามันมีเรื่องที่อยู่กับเหตุการณ์นี้แล้วเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะเกิดนะคะ
เพราะว่าจากเหตุการณ์นี้เราได้สูญเสียนักดับเพลิงไปหนึ่งท่าน
นั่นก็คือน้องพอสนั่นเองนะคะแล้วก็ปรากฏว่ามีมิจฉาชีพค่ะ
ทำเฟซบุ๊กปลอมขึ้นมาขอรับบริจาคเงินช่วยเหลือครอบครัวของน้องพอส
อาสาสมัครดับเพลิงที่เสียชีวิตเนี่ยแหละค่ะขณะที่แม่ของน้องพอสเองก็
ขึ้นเฟซบุ๊กนะคะวันนี้ เสียใจกับการสูญเสียลูกชายคนนี้ค่ะ ครับ
จากกรณีที่นายกรสิทธิ์ราวพันธ์หรือน้องพอสอาสาสมัครที่เข้าไปช่วยดับเพลิง
จากเหตุโรงงานผลิตเม็ดโฟมระเบิดแล้วเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คุณแม่ของน้องพอสค่ะก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กเป็นข้อความนี้ค่ะ
เป็นข้อความสุดเศร้าถึงลูกชายโดยระบุว่าดวงใจของแม่เก่งที่สุด
แม่ภูมิใจในตัวลูกนะ นี่ค่ะคือหลังจากที่โพสต์นี้เนี่ย
ปรากฏออกไปก็มีผู้ที่เข้ามาแสดงความเสียใจกับคุณแม่เป็นจำนวนมากนะคะ
รวมทั้งชื่นชมในความกล้าหารของฮีโร่น้องพอสนะคะเป็นจำนวนมากทีเดียว
โพสต์นี้เนี่ยมียอดแชร์ตอนนี้เกือบ ห้าหมื่น ครั้งทีเดียวนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะจากโพสต์นี้เช่นเดียวกันก็พบว่า
มีมิจฉาชีพบางส่วนคุณผู้ชมฉวยโอกาสนะคะปลอมโพสต์ของคุณแม่
เพื่อที่จะขอรับบริจาคเงินต้องบอกว่าเป็นของปลอมนะคะคุณผู้ชม
จากที่น้องได้ไปเป็นอาสาเหตุสารเคมีระเบิดแล้วถูกไฟคลอกเสียชีวิต
พี่น้องท่านใดพอจะช่วยเหลือเยียวยาครอบครัวในส่วนค่าใช้จ่ายต่าง
ขอรบกวนช่วยเหลือน้องพอสด้วยเราได้ขอ อนุญาตครอบครัวของน้องแล้ว แม่
ก็มาเป็นกระบอกเสียงนะช่วยรับบริจาคให้กับครอบครัวที่เพิ่งสูญเสียน้องไป
ครับโอ้โหคือสวมรอยแบบนี้เลยแล้วใส่หมายเลขบัญชีเอาไว้ด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะก็มีคนในโลกออนไลน์หลายคนรู้ทันนะคะมาคอมเมนต์นะคะ
บอกว่านี่เป็นการกระทำที่ฉวยโอกาสมากต้องแจ้งต่อไปเลยค่ะ
ว่าไม่มีการโพสต์ขอรับบริจาคใดนะคะจากครอบครัวของน้องพอสนะคะ
เช่นเดียวกันกับเพจของหมอแหลปแพนด้าก็โพสต์ข้อความเตือนภัยเช่นเดียวกัน
พร้อมระบุนะคะบอกว่าอย่าโอนไวอย่าตกเป็นเหยื่อ
หลังจากที่พบว่าเริ่มมีคนเปิดเฟซบุ๊กแอบอ้างเป็นคุณแม่ของน้องพอส
ขอรับบริจาคเงินนะคะอย่าไปโอนให้นะคะ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอในฐานะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พูดถึงเรื่องนี้บอกว่านี่ถือเป็นภัยสังคมเลย
ฉวยโอกาสนะคะโดยอาศัยความเดือดร้อนของผู้อื่นนะคะ
ความผิดฐานช่อกงประชาชนก็จะต้องมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี
หรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทพรบคอมพิวเตอร์ก็ผิดนะคะ
อันนี้ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทนะคะ
นี่ค่ะก็ฝากตามด้วยนะคะทางกระทรวงดีอีแล้วก็ทางตำรวจค่ะ
เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นการซ้ำเติม ประชาชนแล้วก็ซ้ำเติมผู้ สูญเสียด้วยนะคะ มาหากินกับคนตาย นะ